คุณผู้ชมยังจำได้ไหมคะจริงช่วงประมาณไม่นานมานี้เอง
เรานำเสนอข่าวไปเป็นเรื่องผีขอสะพานใช่
คือผีที่ว่านี่ไม่ใช่ผีที่เป็นวิญญาณนะคะแต่เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านที่ชายภูมิอะ
แต่งตัวเป็นผีกันแล้วก็เนี่ยคืบคลานย้ำคุณผู้ชมเขานอนคลานกันมาเลยอะ
สะพานหน่อยขอสะพานหน่อย เสียงเหมือนมากคุณเขมสอน
ร้องแบบนี้จริงแต่งเป็นผีหลากหลายเลยสิ่งที่เขาต้องทำเนี่ยคือ
แสดงเป็นสัญลักษณ์คือสะพานตรงนั้นมันขาดตั้งแต่โดนพายุโพดุลกันยายนนู่น
สองเดือนสามเดือนผ่านไปไม่มีการซ่อมเขาก็กลัวจะเกิดอุบัติเหตุ
แล้วมันก็เกิดขึ้นจนได้มีผู้เสียชีวิตด้วยซึ่งผู้เสียชีวิตเป็นพระสงฆ์ด้วยค่ะ

แล้วรถคันนี้ก็พุ่งตกลงไปในน้ำแบบแทบไม่ได้แตะเบรกเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนสายบ้านทรัพย์สีทองท่าหินโมงทางเข้าเมืองชัยภูมิค่ะ
และในซากรถที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่เราต้องมีการทำเซ็นเซอร์
เพราะมีศพของพระเอกรินปาเนาพระลูกวัดโคกนาแพงในอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น
มรณภาพติดอยู่ในซากรถค่ะ
ส่วนคนขับรถกระบะนายนัทพลโอภาวัยยี่สิบสามปีเนี่ยรอดตายหวุดหวิด
เขาทุบกระจกรถตอนที่รถมันพุ่งลงไปในน้ำจนกระจกมันหลุดออกมาแล้วเขาก็หนีออกมาได้
ถึงจะเอาศพของท่านออกจากรถได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะสิบห้าพฤศจิกายน
เบื้องต้นคิดว่านายนัทพลคนขับรถเนี่ยคงไม่ชินเส้นทาง
จุดเกิดเหตุถามว่ามีป้ายเตือนไหมว่าสะพานขาด
ก็มีอะค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ชินนะคะก็เลยเนี่ยนี่คือสภาพทางอะค่ะ
สะพานขาดแบบนี้เลยแล้วเขาก็พุ่งตกลงไปในลำน้ำแบบนี้เลยนะคะ
ถนนสายบ้านทรัพย์สีทองนี้เนี่ยมันจะเป็นทางเข้าเมืองชายภูมิช่วงบ้านห้วยผักหนาม
ผ่านเขื่อนลำประทาวบ้านท้าหินโมค่ะช่วงที่ถนนขาดเนี่ยมันยาวกว่าสามสิบเมตร
แล้วมันขาดมานานแล้วเพราะมันโดนตั้งแต่พายุโพดูนู้นกันยายนนะคะ
พัดจนสะพานขาด ชาวบ้านเขาก็รอแล้วรอเล่าว่าจะมีการสร้างสะพานใหม่เมื่อไหร่
ทางการจะมาช่วยเหลือเมื่อไหร่ทางขาดเนี่ยสามสิบเมตร
น้ำข้างล่างเนี่ยลึกอีกห้าเมตรค่ะ เราก็ต้องไปถามคนขับเนาะ
ตอนเกิดเหตุมันเกิดอะไรกันขึ้นทำไมถึงพุ่งลงไปแบบนั้น
ป้ายอะมีไหมนายนัทพลบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันใกล้เวลาฉันเพลแล้ว
เขามากับพระเอกรินสองคนก็พูดคุยกันว่าเออ
จะไปกินอาหารร้านไหนก็กลัวจะไม่ทันอะเนาะ
ก็อาจจะหันหน้าคุยกันแล้วก็เลยไม่ทันสังเกต
ป้ายที่ติดไว้ข้างทางแบบนี้ค่ะว่าอีกร้อยเมตรสะพานขาด
ห้ามรถทุกชนิดผ่าน แต่ถามว่าป้ายมีไหมป้ายอะ
มีแต่ไม่รู้ว่าจังหวะหันไปคุยกันหรืออะไรคือไม่เห็น
แล้วก็ขับเลยป้ายพุ่งตรงไปเลยค่ะแล้วพอถึงจุดเกิดเหตุก็ตกน้ำไปแบบ
ไม่มีปีไม่มีขลุยแบบเนี้ยพุ่งลงไปเต็มเต็มน้ำลึกห้าเมตร
เขาบอกว่าเขาพยายามถีบกระจกหน้าถีบกระจกข้าง
แต่ยังไงมันก็ไม่ออกสุดท้ายถีบกระจกแคปด้านหลัง
มันหลุดออกเขาก็เลยรีบพุ่งออกจากน้ำเลยค่ะ
แต่พระเอกรินตามออกมาไม่ทันก็เลยมรณภาพอยู่ในรถ
ส่วนตัวเขาขึ้นฝั่งได้ก็รีบไปตามคนใกล้เคียงมาช่วยเหลือ

บอกเขาออกจากไอ้รถได้ไหมที่จมน้ำน่ะ

ถ้าเกิดแบบถนนมันขาดขนาดนั้นอาจจะต้องมีอะไรมากั้นเลยหรือเปล่า
ไม่ให้ใช้ ทีนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ ใช่
ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้แหละไอ้ทางที่มันขาดเนี่ยมันสูงชันประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรได้
ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขอะไรเลยจริงจริงค่ะสามเดือนผ่านไปก็มีแค่ป้าย
ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ติดเอาไว้เฉยว่าเอออีกร้อยเมตรสะพานขาดนะห้ามผ่าน
แต่มันไม่มีการแก้ไขไม่มีการซ่อมแซม คุณภูริพัฒน์ไปพูดคุยกับชาวบ้านที่เข้าไปช่วยเหลือนายณัฐพล
แล้วก็พระเอกรินเนี่ยนะเขาบอกว่า ชาวบ้านเห็นนะว่ารถคันนี้ขับมาเร็วมากเลย
ขับผ่านป้ายเตือนฟิวเข้าไปเลยแม่ค้าที่ตั้งร้านอยู่ตรงนั้นน่ะตะโกนเรียกด้วยนะคะ
เรียกแล้วอย่าไปสะพานขาดอย่าไป ก็อยู่ในรถอะก็คงจะไม่ได้ยินแล้วถ้าจังหวะหันมาคุยกันด้วยแล้วเนี่ย
และอาจจะขับเร็วด้วย คงมองไม่เห็นแล้วร้อยเมตรอะถ้าขับมาเร็วๆมันแป๊บเดียวเองค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านก็บอกแล้วว่าเห็นรถคันนี้พุ่งลงน้ำไปเลย เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้ค่ะชาวบ้านที่ขายของอยู่ที่ร้านค้าเขาเล่าบอกว่ามอเตอร์ไซค์สองคันเนี่ยร่วงลงไปแล้วก็มี
จนกระบะคันนี้เนี่ยคือคันที่สามสองคันแรกด้วยความที่เป็นมอเตอร์ไซค์ อ่าก็ว่ายน้ำขึ้นมา
ว่ายออกมาได้เลยไม่ต้องถีบกระจกอะไรให้วุ่นวายแต่เมื่อครั้งที่สามเป็นรถยนต์เป็นรถกระบะออกมาไม่ทัน
ชาวบ้านนะหวาดกลัวแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์มากเพราะว่าคนที่ตายก็เป็นพระสงฆ์ด้วย
แล้วชาวบ้านเองก็ยังคงพูดคุยกันถึงเรื่องว่าเมื่อไหร่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะซ่อมแซมสะพานนี้ให้เขาสักที
ใช้งานไม่ได้เลยแล้วก็เนี่ยสุดท้ายก็มีคนตาย
แล้วยิ่งกลางค่ำกลางคืนคนไม่รู้มองป้ายไม่เห็นจะต้องให้มีคนตายอีกเยอะเท่าไหร่ถึงจะมีการมาซ่อม สะพานขาดเนี่ย มีรถ ตกลงไปบนสะพานบ้างไหมฮะ มี
วันนี้เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชายภูมิก็เลยเอาหินคลุกอะค่ะ
มาปิดทางเข้าถนนที่ขาดทั้งสองฝั่ง

อันนี้ผีขอสะพาน
ที่ดิฉันเล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงประมาณสักต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ

คือจะต้องมาร้องขอกันขนาดนี้เลยเนี่ยคือล้มลุกลุกคลานขอกันอย่างนี้เลย

สร้างค่ะ สร้างค่ะแต่ว่าก่อนที่จะสร้างเนี่ยมันใช้เวลานาน
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชายภูมิเอาหินคลุกมาปิดทางเข้าเลย

มันต้องปิดนะมันควรจะปิดถ้าเกิดแบบมันอันตรายขนาดนั้นไง
แค่ป้ายบางทียิ่งตอนกลางคืนอย่างที่ บอกมันอาจจะ มองไม่เห็น ใช่ มันมองไม่ เห็นก็ปิดเลยให้มันใช้การไม่ได้แล้วก็เอาถังน้ำมันเอาอะไรทาสีเตือนให้มันเห็นชัดขึ้น ให้ชาวบ้านระมัดระวังแล้วเขาบอกว่าตอนนี้มีการอนุ
งบสำรองเกาะสร้างสะพานแล้วนะคะสี่ล้านบาทแต่ มันติดขัดอยู่นิดนึงค่ะ
ผู้รับเหมายังไม่สามารถเปิดประมูลแล้วก็ประกาศหาผู้รับเหมาได้
ชาวบ้านบอกโอ๊ยขอเถอะใครก็ได้
ผู้มีอำนาจผู้เป็นใหญ่เป็นโตหรือใครที่เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่ะ
สักทีได้ไหมตายไปหนึ่งศพแล้วอย่าให้ต้องมีการสูญเสียมากกว่านี้เลย
ตัวนายนัทพลที่เป็นคนขับรถกระบะนะคะ
คือคุณหมอบอกว่าก็กลับไปรักษาตัวที่บ้านได้แล้วล่ะเพราะไม่ได้บาดเจ็บอะไร

ก็สอบปากคำอย่างละเอียดแล้วแล้วก็โดนตั้งข้อหาด้วยนะคะ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็โดนปล่อยตัวไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนพระเอกรินญาติก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว
พรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจค่ะ